คุณผู้ชมคะธงชัยเฉลิมพลถือเป็นธงที่ทหารรักษาพระองค์ทุกหน่วยจะต้องรักษาไว้ด้วยชีวิตนะคะ
เพราะหมายถึงตัวแทนของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
มอบความกล้าหารเด็ดเดี่ยวให้กับทหารทุกนาย
เพื่อนำชัยชนะกลับมาให้สำเร็จ
ยามที่บ้านเมืองต้องผจญกับศึกสงคราม
ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทงชัยเฉลิมพลมีขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า
เพื่อเป็นทงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด

ที่ต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลหน่วยตนไว้ด้วยชีวิต
ทงทุกผืนเปรียบเสมือนตัวแทนของพระมหากษัตริย์
เป็นเครื่องนำความองค์อาจกล้าหาญแห่งหมู่ทหารทั้งปวงในยามสู้รบกับข้าศึกศัตรู
เพื่อให้ได้ชัยชนะกลับมา
ด้วยเพราะทงชัยเฉลิมพลประกอบด้วยความหมายสามประการ

บนยอดทงบรรจุพระพุทธรูป
หมายถึงศาสนา และเส้นพระเจ้า
หรือพระเกษาคือตัวแทนแห่งองค์พระมหากษัตริย์

กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
คือหน่วยทหารแรกที่ได้รับพระราชทานทงชัยเฉลิมพล
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือว่าได้พระราชทานความไว้วางพระราชหารุทัย
ให้เป็นเกียรติยศแก่ทหารหน่วยนี้
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
บรรจุพระกันเส้นพระเจ้าของพระองค์
ไว้ในยอดคันทงและทรงหมุนเกลียวปิดซุ้มยอดทง
ค้อนย้ำตรึงหมุดติดผ้าคันทง
หลั่งน้ำพระมหาสังและทรงเจิมด้วยพระองค์เอง
พิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์
ได้ถูกจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อย

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจพลสวนสนาม

ฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารเต็มยศ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น
ได้ริเริ่มให้หน่วยทหารรักษาพระองค์
จัดพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณและสวนสนามขึ้นทุกปี
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี

ก่อนจะพัฒนามาเป็น สิบสอง กองพัน
ทั้งยังเป็นการเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาท
รับพระราชทานพระบรมราโชวาทโดยพร้อมเพลียงกัน
สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารอย่างสูงสุด
และได้เริ่มจัดพิธีนี้มาอย่างต่อเนื่อง

ในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

มันเป็นประเพณีเก่าแก่
เป็นประเพณีก่อนมาว่า

หรือก่อนวันเฉลิมพระชนมพรรษา

สวนสนาม ถวายความจงรักภักดี โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา
กองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
ได้จัดให้กำลังพลขี่ม้าเข้าร่วมพิธีด้วย
โดยจำนวนกองพันธุ์ที่เข้าร่วมพิธี
จึงเพิ่มเป็น สิบสองบวกหนึ่ง กองพัน

เจอเจอสมเด็จเจอในหลวง ท่านรับสั่ง

เอาม้าเข้ามาเดินสวนสนามได้

ก็เลย พอปีต่อมาก็เลย

ภาพ

แห่งพระมหาศัตริย์เจ้า